ไม่ใช่แค่เรื่องความสนุกความน่ารักเอามาให้ดู
เรื่องเตือนภัยเรื่องอุบัติเหตุก็ต้องให้ดูกันด้วย
เพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดแล้วก็อาจจะเกิดขึ้นกับเราหรือคนใกล้ตัว
อย่างที่จังหวัดฉะเชิงเซาคุณผู้ชม
มีผู้ชายคนหนึ่งเขากำลังข้ามถนนนะคะ
จู่มีรถกระบะวิ่งไปด้วยความเร็วนะคะ
แล้วก็ชนเขาอย่างจังไม่ทันตั้งตัวไปดูกันดีกว่าค่ะ
คุณผู้ชมตั้งสติดีนะคะทำสมาธิดีค่อยดูภาพจากกล้องวงจรปิด

แต่ว่าคุณผู้ชมคะอันนี้ถ้าสังเกตดีนะ
มันจะเป็นช่วงเวลากลางคืนสักสามทุ่มเก้านาทีนะคะ
เกิดขึ้นบริเวณหน้าร้านอาหารแห่งหนึ่ง
บนถนนจรรยานนท์หมู่เจ็ดตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ภาพวงจรปิดจับภาพผู้ชายคนหนึ่งกำลังเดินจับมือแฟนสาว
เพื่อที่จะข้ามถนนกลับไปที่รถ
แต่ระหว่างที่ข้ามไปถึงเส้นเหลืองกลางถนนเนี่ย
ก็มีรถกระบะอีซูซูดราก้อนอายสีเขียวเออ
ฉะเชิงเซาขับมาอย่างเร็วแบบนี้ค่ะ
แล้วก็เฉียวชนผู้ชายคนนี้กระเด็นไปอีกฝั่งนึงอะค่ะ

เป็นจังหวะเดียวกับที่รถเก๋งอีกคันนึงที่ขับสวนมาพอดี
แต่ก็ยังเคราะห์ดีที่เก่งคนนั้นเขาเบรกทันคุณชนะ
แต่มันเป็นนาทีชีวิตจริงอะ
หลังจากเกิดเหตุนะคะเจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบ
ก็เจอผู้บาดเจ็บนอนอยู่กลางถนน
คุณผู้ชายที่ว่านี่คือคุณอิสระยืนยงการกุลอายุยี่สิบสี่ปีนะคะ
คือได้รับบาดเจ็บกระทั่งว่าไม่สามารถขยับตัวได้

ทางเจ้าหน้าที่ก็ประถมพยาบาลแล้วก็ส่งไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาล ครับ
แต่ถามว่าแล้วคู่กรณีน่ะไปไหนเป็นยังไงบ้าง

หลังจากเกิดเหตุเขาก็จอดรถข้างทางแล้วก็ลงมาดู
แต่ด้วยความตกใจบวกกับแบตมือถือหมดอะค่ะ
คนขับเขาก็เลยนั่งวินมอเตอร์ไซค์กลับไปบ้านไปเพื่อที่จะไปตามญาติมาช่วยดูก่อน
เป็นจังหวะเหมือนขอแบบเฮ้ยไปตั้งสติแป๊บนึง

นะคะว่ามาเร็วแบบนี้นี่คือเมาไหมหรือประมาทหรือเป็นเพราะเหตุอะไร

เราก็ไม่อยากจะให้เกิดอุบัติเหตุหรืออันตรายกับใครเลย ครับ